ส่วนการแถลงของพบชนนะครับทุกผู้ชมครับ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานแถลงข่าวเรื่องคดีที่เกิดขึ้นในคดีนี้นะครับ

ในพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นบ่อนพระรามสามของเฮียตี้เนี่ย
พบชนบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าหนึ่งในผู้ตายก็คือคนก่อเหตุ
ซึ่งมีปัญหาส่วนตัวกับนายตำรวจที่เสียชีวิต
ก็คงคือนายถาวรกับสารวัตรแม็กซ์
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่มาเจอกันในบ่อนแล้วมีการพูดคุยเจรจากัน
แต่เคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัวก็เลยมีการก่อเหตุยิงกันเกิดขึ้น
หลังจากนั้นมีผู้ชายอีกคนนึง มายิงชายคนที่ยิงนายตำรวจเสียชีวิต แล้วก็หลบหนีไป
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปืนพกหนึ่งกระบอกขนาดเก้ามอมอ
มีซองกระสุนอีกสองซองมีปลอกกระสุนปืนอีกสิบสี่ปลอก
ส่วนประเด็นที่มีข่าวมาว่าหลังเกิดเหตุยิงกันตั้งแต่สามทุ่ม
กว่าที่กู้ภัยจะเข้าไปเคลียร์ไปเก็บศพได้เนี่ย ตีสามตี
สื่อมวลชนนี่ไม่ได้สังเกตการดูข้างในอะไรยังไงเลย
แล้วมีคนเข้าไปแล้วมีภาพหลุดออกมาเป็นภาพนิ่ง สามสี่ ภาพ
พื้นที่ไม่ให้เหมือนเป็นบ่อนพนันหรือเปล่า ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เดี๋ยวเรื่องนี้ขอไปตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน นะฮะ เรื่องกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบ ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ในที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ ท่านบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
และสถานที่ที่เกิดเหตุยิงกันตายเมื่อคืนนี้เนี่ย ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นบ่อนการพนันหรือไม่
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อน ว่ามีการลักลอบเล่นพนันเป็นบ่อนพนันหรือเปล่า
หากพบว่ามีการแอบเปิดบ่อนพนันจริง ก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ยืนยันว่าไม่เข้าข้างใครไม่มีการช่วยเหลือใครอะไรยังไงทั้งสิ้น
เดี๋ยวฟังผบชนนะฮะ ได้มีคำสั่งให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้านะฮะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะว่า สถานที่นั้นเนี่ยเป็นบ่อนการพนันหรือเปล่า
หรือว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีส่วนรู้เห็นนะหรือมีผลประโยชน์หรือเปล่านะก็ตรงไปตรงมาครับ
นะเพราะว่าเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วครับ
น่าเชื่อว่าไปลักลอบเล่นการพนันนะครับ
ส่วนจะมีใครรู้เห็นหรือไม่เนี่ยก็ขอเวลาตรวจสอบครับผม
สำหรับเรื่องที่ว่าจะมีการขนย้ายอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็ยืนยันว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการขนย้ายจริงแล้วไปกระทบกับพยานหลักฐานที่
คดีเนี่ยถ้าคิดว่าทำลายพยานหลักฐานแล้วมันเป็นความผิดเนี่ยก็ต้องดำเนินการ
แต่เอาเป็นว่าพอมันมีคดีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ล่าสุดครับกองบัญชาการตำรวจนครบานมีคำสั่งย้ายตำรวจห้านายในพื้นที่
ไปปฏิบัติรัชการที่ศูนย์ปฏิบัติการของกองบัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
นี่ครับห้านายนี้ก็มีผู้บังคับการตำรวจนครบานห้า
เจ้าของท้องที่ของสอนอทุ่งมหาเมฆ
มีภูมิกับการสอนอทุ่งมหาเมฆ
มีรองภูมิกับการปราบรามของสนสหรัฐปราบรามของสน.
แล้วก็สารวัตรสืบสวนของสอนอทุ่งมหาเมฆด้วย